นี่ค่ะสุดท้ายแล้วกลายเป็นข่าวเศร้านะคะ
ทะเลที่จังหวัดระยองอย่างที่คุณบุ๊กเตือนไปนะคะ

กลุ่มนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ลงไปเล่นน้ำแต่ปรากฏว่าเพื่อนขึ้นมาหมดแล้ว
คุณหมออายุสี่สิบหกปีท่านลงไปเล่นในทะเลตามลำพังสุดท้าย
ถูกคลื่นซัดแล้วก็ดึงร่างคุณหมอลงไปในทะเล
เสียชีวิตนะคะ ท่านเสียชีวิตนี่ขนาดว่าเป็นผู้ใหญ่นะ

นี่ตอนที่กู้ภัยแล้วก็เพื่อนไปเจอร่างคุณหมอตอนนั้นหมดสติแล้วค่ะ
สุดท้ายท่านเสียชีวิตนะไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะ
นี่ถึงบอกว่าเป็นเรื่องของการเตือนแล้วก็เป็นเรื่องใกล้ตัวนะคะ
ท่านอายุสี่สิบหกปีนะคะท่านเป็นแพทย์โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง

อย่างที่เล่าให้ฟังเบื้องต้นข้อมูลทั้งหมดที่ดิฉันเล่าให้ฟัง
ก็มาจากเพื่อนของคุณหมอนั่นแหละค่ะ
เพื่อนของผู้เสียชีวิตนะคะบอกว่าคือเข้ามากันเป็นกลุ่ม
เที่ยวทะเลระยองลงไปเล่นน้ำกันตอนแรกไปเป็นกลุ่มนะคะ
สุดท้ายเพื่อนขึ้นมาทั้งหมดแต่คุณหมอกลับไปอีกครั้งหนึ่ง
ลงไปในทะเลไปเล่นในทะเลตามลำพัง
สุดท้ายถูกคลื่นซัดหายไปนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมเบื้องต้นตำรวจสพเพคาดว่า
ผู้เสียชีวิตอาจจะต้านแรงคลื่นไม่ไหว
จนกระทั่งหมดแรงแล้วก็จมน้ำไปนะคะ
คลื่นมันแรงไงคุณมันซัดออกไป

แต่ไหว้เข้ามาไม่ได้คือเพื่อนหันไปเห็นอีกที
คือสภาพของคุณหมอเนี่ยลอยแบบคว่ำหน้าครับ
ลอยคว่ำหน้านะครับและทีนี้เจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัย

ปั๊มหัวใจยื้อชีวิตของคุณหมอไว้
คุณเขาบอกปั๊มยี่สิบนาที
อยู่คุณหมอกระอักน้ำออกมา

ตอนนั้นเหมือนจะฟื้นคืนชีพออกมาครั้งหนึ่งนะ
รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลสุดท้ายเสียชีวิต
รถปอสสีดำที่คุณหมอขับมาเที่ยวกับเพื่อน
ตอนแรกนะเพื่อนคิดว่าตอนช่วงที่คุณหมอสำลักน้ำออกมาเนี่ย
จะช่วยชีวิตไว้ได้แล้ว ค่ะแต่สุดท้ายไม่รอด
นานเกินไปคุณยี่สิบนาทีในการปั๊มหัวใจ

ก็เป็นเรื่องแล้วก็เป็นอุทาหรณ์ที่นำมาเตือนกันนะคะ
คือตอนนี้ตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่หลายฝ่ายเตือนเลยนะคะ

แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ